ให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เขามีการจัดงานบุญประจำปีของหมู่บ้าน
ขอย้ำว่านี่คืองานบุญนะคะ

มันเกิดเหตุการณ์ที่วัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ
กับวัยรุ่นต่างถิ่นที่เขามาดูหมอลำในงาน
มองหน้ากันเขม่นกัน

เจ็บเป็นสิบคนเลยนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นในงานบุญ
ช่วงเย็นประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
นี่บ้านหนองแอกตำบลบ้านไซใหญ่

อีกฝ่ายหนึ่งคือวัยรุ่นต่างถิ่น

แล้วต้นเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรก็คือมองหน้ากัน
และเขม่นกันแล้วมันก็เกิดเรื่องแบบนี้

คนที่เจ็บก็มีทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนต่างถิ่นนี่แหละค่ะ

บอกว่าโอ้โหเขาอุตส่าห์จัดงาน
งานประจำปีของหมู่บ้านแล้วเป็นงานบุญ
เขาหมดสนุกกันไปด้วยนะคะ
แล้วคนที่เขาอุตส่าห์จัดงานพื้นที่ที่จัดงานให้คุณ
แล้วคุณจะได้บุญตรงไหน มายกพวกตีกันเลย ค่ะ ดูสิเนี่ย
มีเวทีดนตรีพวกนี้ก็คงกินลงกินเหล้ามาด้วยโอ้โหนี่เห็นไหม
นี่นะคะเริ่มจากเบาแล้วสักพักตามคลิปอะตุ้งตั้งตุ้งตั้งแบบ